นอกจากกิจกรรมที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว
ก็ยังมีกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
ซึ่งกิจกรรมก็จะเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
แล้วก็เป็นการน้อมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วย
หลากหลายพื้นที่จัดกิจกรรมกันเราไปดูกันนะคะว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง
ไปกันที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวกันก่อนที่โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมค่ะ
นายพงพันธ์วิเชียนสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวก็เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรวมพลังจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยกิจกรรมนี้นะคะอำเภอเชียงคำร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
กำนันผู้ใหญ่บ้านภาคเอกชนสถานศึกษาและประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่อำเภอเชียงคำร่วมกันจัดขึ้นค่ะ
จากพะเยาแล้วนะคะคุณผู้ชมเราไปต่อกันที่บึงกาฬกันบ้าง
โดยนายนิรัติพงศิษฐิถาว
ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็นำจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกับข้าราชการทหารตำรวจ
ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษา
รวมตัวกันค่ะกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์
บริเวณสวนสาธารณะหนองบึงกาลอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สี่แล้ว
เพื่อร่วมกันสืบสารพระราชปนิษฐานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบรอบสองปีค่ะ
ไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างนะครับที่บริเวณห้วยจราเข้ตำบลสาราแดงอำเภอเมือง
ศักดาบรรดาศักดิ์ในอำเภอเมืองอ่างทอง
เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ
โดยมีนายสาโรธลาบหงทองนายยกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสาราแดง
ภูมิกับการสพเมืองอ่างทองข้าราชการลูกจ้างและประชาชนจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจจำนวนกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ
ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะที่ศาลาอเนกประสงค์
หลวงพ่อวันมณโน วัดประสิทธิชัยหรือว่าวัดท่าจีนตำบลทับเที่ยง
ทางด้านชมรมคนรักในหลวงจังหวัดตรังนำโดยนายสุรพลวิชัยดิต
ประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดตรังพร้อมสมาชิกชมรมประมาณหนึ่งร้อยคน
ใส่เสื้อสีเหลืองและประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์
ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
โดยมีพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรัง
และเจ้าอาวาสวัดประสิทธิชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
มีการกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตั้งแต่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
ที่นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประเทศชาติบ้านเมือง
สร้างความเป็นอยู่ที่ดีแก่ปวงชนชาวไทยค่ะ
ต่อไปที่จังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ
นายยุทธนาพรมณีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
ร่วมกับชุมชนจัดกิจกรรมจิตอาสา
พัฒนาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบสองปี

บริเวณโดยรอบวิทยาลัยและพื้นที่ใกล้เคียงนั้น
ก็มีนักศึกษาและบุคลากรมาร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คนเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลเองก็เชิญชวนประชาชน
ในการร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เพราะว่าเดือนตุลาคมจะเป็นวันสำคัญสองวันด้วยกันนะครับ
ที่จะแสดงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทย
ที่มีความผูกพันกันนั่นคือวันนี้ครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม
วันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่
เก้า และอีกวันคือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับวันปิยมหาราช
วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ

ใช่ค่ะแล้วก็ในวันนี้รัฐบาลก็เชิญชวนแล้วก็เน้นย้ำนะคะ
ให้ประชาชนชาวไทยสวมใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลือง

ก็เชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยร่วมใส่เสื้อผ้าโทนสีชมพูนะคะ